แหวนนี่เรากำลังคุยกันเรื่องแหวนจริงพี่เบิร์ จริงเหรอ
ว่าอะไรคือบางทีมันต้องแบบว่าขยับขยับอยู่นะ
แบบเฮ้ยฉันใส่ฉันถอดทุกวันหรือเปล่า
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดกับผู้หญิงคนนึง
ใส่แหวน แล้วก็น็อต เออ

เดี๋ยวไปดูสภาพกันหน่อยเอาออกเองไม่ได้จริงค่ะ
แปะแล้ว
แน่นอนพี่ง้างข้างบนง้างข้างบนง่ายกว่า
ง้างข้างบนเมื่อกี้ไม่ใช่ดิฝั่งนู้นดิเออ

ไม่ต้องบอกว่าความเจ็บปวดจะขนาดไหน

เห็นความบวมเป่งของ

มากเพราะอะไรใส่แหวนนี้มานาน
จนแบบเลือดมันไม่เดินแล้วคุณผู้ชม

เราเองก็ใส่แหวนทุกวันแต่เรางงว่า

ใส่แบบใส่ติดนิ้วแล้วอันนี้ติดนิ้วของจริงคุณผู้ชม

ญาติเคยบอกแล้วว่าเฮ้ยเอาออกเถอะไปหาหมอให้เอาออกไหม

โอ้ย
เบิร์ตทำไมปล่อยมันขนาดนั้นน่ะ
นี่ไงเป็นเพราะว่าความกลัวไง

แต่พอถึงตอนที่มันไม่ไหวแล้วจริงคุณผู้ชม
คิดดูสินี่คือใส่แหวนติดนิ้วขนาดแท้เลยนะ
แล้วเหตุการณ์นี้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะ
เดือดร้อนถึงโคกภัยโคกสำรงสงเคราะห์ที่ลบบุรีเลย
เสียงอืดที่ได้ยินนี่คืออะไร
เอาหินเจียหินเจียขนาดเล็กมาตัดแหวน
แล้วก็วงของน็อตที่มันติดอยู่ตรงนิ้วนางข้างซ้ายของเธอเนี่ย

คือเธออยู่ที่อำเภอโคกสำโรงเนี่ยนะคะ
แหวนแบบนี้ติดนิ้วมาแบบอุ้ยหลายปีแล้วอะ
เนื้อมันกลืนแหวนกลืนน็อตเข้าไปแล้วนิ้วมันเน่าแล้วอะค่ะ
ตอนนั้นเธอแบบไม่รู้สึกแล้วมันเหมือนกับมันชาหมดเลย
ญาติบอกว่าบังคับแล้วแหละบังคับให้เอาแหวนออกแล้ว
แต่เขาก็ไม่กล้าไปไม่กล้าไปหาหมอปล่อยทิ้งไว้นาน
รอบนี้มันทนไม่ไหวเห็นไหมเจ้าหน้าที่ก็ต้องแบบ
เหมือนกับคอยเอาน้ำหยอดตลอดเวลา
กู้ภัยเอาหินเจียมานะมีอุปกรณ์กันความร้อนใช่ไหม
แล้วก็กันแบบไม่ให้ไอ้ที่เจียมันโดนกับเนื้อนิ้ว

แล้วก็เมื่อกี้คือเขาเอาน้ำมาล้างคือตรงเนี้ย
น้ำเลือดน้ำหนองต่างมันออกมาหมดนะคะ

อะก็เอาเป็นว่า
ใช้เวลาประมาณยี่สิบกว่านาทีค่ะนี่นี่นี่ มาแล้วออกมา

เกลียว น็อตเห รอ เกลียวน็อตเอาใส่ไว้แบบนี้ค่ะ
รีบเอาตัวไปส่งโรงพยาบาลเลย

บางทีใส่ทั้งแหวนด้วย

เพราะอันนี้เกือบเอาไม่ออก
เพราะว่าตอนตอนแต่งงานเตียงสเลนเดอร์ไง อ่า
อยู่ไปอยู่มามันพองตัว

คือคนท้องมือจะบวมเท้าจะบวม

เออนี่ผมไม่ได้ใส่มาหลายปีแล้วโสดมาหลายปีแล้ว

คือตอนเริ่มที่มันเริ่มจะเจ็บจะบวมมันต้องเอาออกแล้วนะ

เห็นลักษณะมือแล้วน่าจะแบบมีอายุหน่อยเหมือนกันเนอะ

เอาจริงหรือเปล่า เออ รับปากนะจ๊ะเนี่ย รีบไปเชียว
เม็ดเบลอเลย อุ้ยเวอร์